ครับไปดูคลิปนี้หน่อยนะคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้เขาบอกโอ้โหไปเจอฟาสสิบ ฟาสสิบเลยแถวรัชดาในกรุงเทพนี่แหละแต่เห็นแล้วน่ากลัวจริงๆนะ เอาไม่เชื่อไปดูฮะ ฟาสสิบเลยเหรอคะ ค่ะ
นี่ฮะ เจ้าของคลิปเนี่ยคือเขาขี่จักรยานยนต์คันนี้อยู่ เป็นกล้องติดหมวกกันน็อกเห็นรถบรรทุกคันนี้ไหมครับ แล้วข้างหน้ารถบรรทุกเป็นรถกระบะตู้ทึบส่งของ ขับไล่เบียดไล่บี้กันนี่เห็นไหมฮะ ค่ะ ค่ะ อ้าว อ๋อนี่เขาไล่บี้กันอยู่

โอ้โห

อะไรเกิดขึ้นทำยังไง
แล้วกินเวลาต่อเนื่องยาวนานด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ

ไปถึงนู่นทางแยกพระรามเก้า

นี่ปัดซ้ายปัดขวาแบบว่า

เราสอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับ
คุณธีรพงศ์สิงห์มูลหรือว่าคุณหนุ่ม

บอกว่าตอนนั้นขี่รถเนี่ยมาทางแยกพระรามเก้า

ซึ่งเห็นก่อนเลยว่าก่อนจะเกิดเหตุในคลิปตรงนี้เนี่ย

ก็ขับช้ากระบะตู้ทึบเนี่ยขับตามมาแล้วขับจี้ตูดรถบรรทุก พอจุดหนึ่งลงสะพานได้เนี่ยเป็นสองช่องทางจราจ
เข้าเส้นรัชดากระบะขับออกขวา

ตบใส่ข้างหน้ารถบรรทุกอื้อหือ
ทำให้ไฟเลี้ยวกับกระจกรถบรรทุกเนี่ยแตกนะฮะค่ะ
หลังจากนั้นเป็นไปตามคลิปคือรถบรรทุกเนี่ยเขาขับไล่ตาม
ระยะทางเกือบสองกิโลนะฮะประมาณสิบนาทีได้
เขาก็พยายามขี่รถตามไปเพื่อบอกให้ทั้งคู่ในใจเย็น
ตามให้ได้นะฮะเรื่องนี้นะคือแม้ว่าจะไม่มีใครมาแจ้งความเนี่ยแต่ว่าขับขี่แบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่ไหวจริงๆ ครับอืมใช่ค่ะ ต้องคำนึง